ฮะตีกลองศึกกันหน่อยคุณช่วงนี้ต้องตีกลองกันให้ดังนะ
เพราะว่ามันเป็นช่วงที่พักการเมืองใหญ่เขาเตรียมพร้อมในการที่จะสู้ศึกเลือกตั้ง
แต่ว่าเขาบอกว่ายังไม่ประกาศออกมานะว่าใครจะมาเป็นแคนดิเดตนายกสู้ศึกเลือกตั้งนะฮะ
แต่มีการโวไว้เหมือนกันว่าประกาศเมื่อไหร่ว้าวแน่นอน
สวัสดีอาจารย์นะครับ สวัสดีครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้วันที่สิบเจ็ดตุลา เอาวันเวลามาขานให้เพื่อจะบอกว่าจากนี้ไปเนี่ย เรื่องการเมือง
จะเป็นเรื่องที่ควรจะต้องติดตามมากขึ้น เพราะการเมืองจะเข้าไปสู่โหมดของการจัดทัพรับศึก
การเมืองจะนำไปสู่โหมดของการแข่งขันกัน เพื่อนำมาเป็นรัฐบาล
ขอทบทวนอีกทีหนึ่งว่าการเลือกตั้งจะมีขึ้นเร็วหรือช้าขึ้นอยู่กับปัจจัยที่ว่า
หนึ่ง นายกจะปล่อยให้สภานี้ อยู่ไปครบกำหนด หรือจะยุบสภาก่อน
สูตรของการที่จะอยู่ให้ครบกำหนดเนี่ยกกตประกาศมาแล้ว
ยี่สิบสาม มีนาสภาชุดนี้สิ้นสุดลง สามสิบ มีนามีพระราชกฤษฎีกาเลือกตั้ง
วันที่สามถึงเจ็ดเมษาวันรับสมัครเลือกตั้ง แล้วก็กำหนดวันรับสมัครเลือกวันเลือกตั้งไว้แล้วเจ็ดพฤษภาหกหก
แต่ว่าในทางการเมือง โอกาสที่จะยุบสภา หรือลากยาวต่อไปนั้นเนี่ยมันมีปัจจัยเยอะขึ้นอยู่กับนายกรัฐมนตรี
ถ้ายุบสภาแล้วชิงความได้เปรียบ รัฐบาลกำลังเป็นที่นิยมฝ่ายค้านกำลังเพลี่ยงพล้ำสมมุติอย่างนี้
รัฐบาลก็จะชิงยุบสภาเสียก่อน ยุบช้ายุบเร็วก็ขึ้นอยู่กับช่วงสถานการณ์ว่ายุบตรงไหนจะได้เปรียบ
หรือ ยุบตอนที่รัฐบาลออกนโยบายลดแลกแจกแถมช่วยเหลือประชาชน
ใกล้ใกล้ปีใหม่ เพื่อจะอ้างว่าเป็นของขวัญให้ประชาชน
ถ้าประชาชนขานรับยุบสภาตอนนั้น
ยุบสภาตอนนั้น การเลือกตั้งก็จะเร็วขึ้น
จะอยู่ในช่วงกลางกุมภาหรือกลางมีนา
แต่ถ้าพลเอกประยุทธ์คิดว่าตัวเองจะไม่กลับมาแล้ว
ไม่ได้กลับมาแล้ว อยู่ไปจนถึงนาทีสุดท้าย
ก็ไม่มีการยุบสภาคืออยู่ครบเทอม
ที่ว่านี้คือตัวเร่งว่าจากนี้ไปพักการเมือง

ปรับโหมดเข้าสู่การจัดทัพ การจัดทัพมีหลายมุมครับ
มุมที่หนึ่ง การหาแคนดิเดตนายก โดยเฉพาะระหว่างพรรคสองพรรคที่เป็นคู่แข่ง
เป็นพรรคใหญ่สองพรรคพลังประชารัฐกับเพื่อไทย
เอาพลังประชารัฐก่อน พลังประชารัฐเดิมทีแรกเนี่ย
ก็เข้าใจกันว่าจะเสนอพลเอกประยุทธ์เป็นนายก
แต่ว่าหลังสารวินิจฉัยว่าเป็นได้แค่เดือนเมษาหกแปด
ก็เกิดคำถามขึ้นมาว่าถ้าเสนอพลเอกประยุทธ์ แล้วพอไปถึงเมษาหกแปดเลือกนายกกันใหม่
แล้วตอนนั้นไม่มีสวมาเป็นตัวช่วยโหวตให้แล้วเนี่ย
ถ้าจะส่งไม้ให้พลเอกประวิตรมาเป็นนายกแทน มันจะไปได้ไหม
ฉะนั้นก็เสี่ยง ก็เลยมีข่าวตามมาว่า จะเสนอพลเอกประวิตรประกบไปกับพลเอกประยุทธ์ด้วย
นี่เรื่องในพรรคเพื่อไทยแต่ประเด็นที่มันเป็นประเด็นร้อนขึ้นมาตอนนี้ก็คือว่า
มีข้อเสนอจากลูกพรรค พลังประชารัฐคนหนึ่งคือคุณวีระกรคำประกอบ
คุณวีรกรเนี่ยเป็นผู้อาวุโสนะครับ อายุเจ็ดสิบกว่าแล้วเป็นสสอาวุโส
ต้องตัดสินใจ แล้วบอกมาให้ชัด อย่าอ้ำอ้ำอึ้งอึ้งกึกกึกกักกักอยู่อย่างนี้เนี่ย
มันไม่ได้เพราะมันจะส่งผล
มันจะส่งผลต่อพรรค เพราะลูกพรรคที่เป็นสสอยู่เขาไม่รู้จะเอายังไง
แล้วเขาก็เคว้ง แล้วมันจะเกิดสภาพเลือดไหลออก
กลุ่มนั้นกลุ่มนี้ลาออกจากพักไปหาที่พักใหม่
ท่านไม่มีความอนาคตชัดเจนกว่า คุณวีรกรบอกยังไงล่ะครับ
หากยังเฉยอยู่อย่างนี้ก็จะได้ข่าวว่ากลุ่มนั้นกลุ่มนี้ออกจากพรรค
สุดท้ายก็คงเหลืออยู่เฉพาะสสภาคใต้ ที่ยังมีกระแสของพลเอกประยุทธ์อยู่
จึงถึงเวลาที่พักต้องปรับกระแสใหม่
ขอกราบวิงวอนนายกประยุทธ์ว่าสิ่งที่ไปขอ ขอให้มองในแง่ดี
อย่าไปมองว่าเป็นการทำลาย แต่เป็นข้อเสนอที่ต้องทำ
ไม่เช่นนั้นพรรคจะค่อยๆล่มลงล่มลง
ถ้ายังไม่ยอมปรับและนิ่งอยู่กับที่
ขอให้มองอดีตพรรคสหประชาไทยพรรคสามัคคีธรรม
ที่เคยล่มไปก็เพราะทหารเล่นการเมืองไม่เป็น
เมื่อเรียนรู้อดีตก็ต้องฟังสสอย่างที่ตนไม่มีพิษมีภัย
นี่ต้องคอยดูว่าพลเอกประยุทธ์จะว่ายังไง
กับข้อเสนอของคุณวีรกร
ถ้าเป็นเกมโชว์ประเภททายปัญหากันเนี่ย
พิธีกรจะบอกพลเอกประยุทธ์ว่า
ต้องตอบแล้วครับ ต้องตอบแล้วครับ
ไม่มีเวลาแล้วต้องตอบแล้ว
ฉะนั้นพลเอกประยุทธ์จะตอบยังไง
อันนี้เป็นเรื่องที่เราต้องคอยฟัง
ถัดมาไปดูทางฝั่งพรรคเพื่อไทย
แคนดิเดตนายก ถึงยังไม่ฟันทง
แต่ก่อนหน้านี้ชื่อที่ลอยมาก็คือ
อุ้งอิงแพทองทานชินวัตร
ถึงจะยังไม่ฟันทงแต่ไม่มีการปฏิเสธ
มาก็มีชื่อเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งชื่อ

คุณเศรษฐาทวีสินที่ว่าเป็นชื่อเก่า
เพราะว่าก่อนหน้านี้ในวงการเมือง

คุณเศรษฐามีชื่อที่จะได้รับเสนอเป็นแคนดิเดต
นายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทย
ถ้าพรรคเพื่อไทยชนะการเลือกตั้งก็มีสิทธิ์จะเป็นนายก
คุณเศรษฐาก็เหมือนกับคุณแพทองทาน
คือ ยังไม่มีการฟันทง

ก็แปลว่านอกจากสองคนนี้แล้ว

หรืออย่างน้อยจริงก็ต้องสองคน

นี่เป็นประเด็นที่เรากำลังจับตาดูมองไปในอนาคตว่า
ถ้าพรรคเพื่อไทยชนะการเลือกตั้งใครจะได้เป็นนายก
ถ้าพรรคประชาพรรคพลังประชารัฐกลับมาใหม่ ใครจะได้เป็นนายก
แล้วก็มีตัวสอดแทรกพรรคภูมิใจไทยที่คุณเนวินประกาศว่า
เขาจะปั้นคุณอนุทินให้เป็นนายก
เขาประกาศว่าเขาจะได้สอสอประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบที่นั่ง
ฉะนั้นการเมืองจากนี้ไปต้องตามตรงนี้
ว่าใคร จะได้ตั้งรัฐบาลและใครจะเป็นนายกที่สำคัญที่สุด
ประชาชนจะถามว่า ถ้าเป็นรัฐบาลแล้วเป็นนายกแล้ว
จะแก้ปัญหาให้ประชาชนได้มากน้อยแค่ไหน
อย่าคิดแต่ว่าจะเป็นนายกอย่าคิดแต่ว่าจะตั้งรัฐบาล
แต่ให้ถามตัวเองว่าถ้าเป็นแล้วแก้ปัญหาประชาชนยังไง
เพราะคราวนี้เป็นการเลือกตั้งที่มีโจทย์ใหญ่ขวางหน้ามาก

ทุกครั้งที่ผ่านมาเนี่ย โจทย์ของคนที่จะเป็นรัฐบาลไม่หนักเท่านี้
นี่เรากำลังเดินไปสู่จุดที่ วิกฤตเศรษฐกิจ หนักที่สุด
เราต้องการคนจะมาเป็นนายก แก้ปัญหา
เราต้องการคนที่จะมาเป็นรัฐบาลแก้ปัญหา
อย่าคิดแต่ว่ามาเป็นรัฐบาลอย่างเดียว
แต่ต้องคิดว่าเข้ามาเป็นแล้ว แก้ปัญหาให้ประชาชนได้ยังไง
แก้ได้ไหม ถ้าเพื่อไทยมาจะต้องตอบว่าดีกว่าที่พลเอกประยุทธ์แก้มาไหม
ถ้าพลเอกประยุทธ์กลับมาใหม่ก็ต้องตอบว่าที่ผ่านมาเนี่ยจะทำให้จากนี้ไปจะทำให้ดีกว่าที่ผ่านมาไหม
ถ้าพลเอกประวิตรเป็นนายกก็ต้องถามว่า จะแก้ดีกว่าที่พลเอกประยุทธ์เป็นไหม
ทั้งหมดนี้คือโจทย์หนัก
ฉะนั้นเรื่องของเศรษฐกิจ เราก็จะต้องให้ความสำคัญ
เหมือนที่ไทยรัฐกำลังจะจัดสัมมนาใหญ่อยู่ตอนนี้
เพื่อให้คนได้รู้ว่าเราจะแก้ปัญหาเศรษฐกิจยังไง
เดี๋ยวกลับมาคุณกอล์ฟจะมาชวนไปฟังเรื่องนี้ครับ